ดวงตาไปรษณียกรทุกดวงล้วนแล้วแต่บันทึกพระราชกรณียกิจรวมทั้งเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
สิ่งนี้จึงเปรียบเสมือนกับบันทึกขนาดย่อมๆให้ประชาชนนั้นได้ซึมซับรวมทั้งสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณไปตราบนานเท่านาน ติดตามได้จากรายงานค่ะ
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่ เก้า แห่งราชวงศ์จักรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพัน
บันทึกลงบนดวงตราปริศนียกร
เพื่อให้เป็นภาพประวัติศาสตร์ของราชอาณาจักรไทย
บริษัทปรายศนีย์ไทยได้จัดทำดวงตราปรายศนียกรเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า เจ็ดสิบ ปี เจ็ดสิบ ชุด
เพื่อร่วมลำลึกถึงพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของปวงชนชาวไทย
ตลอด เจ็ด ทศวรรษที่ผ่านมาทั้งหมดจำนวน เจ็ดสิบ ชุด สามร้อยสี่สิบเก้า แบบ จัดพิมพ์กว่า สองพัน ล้านดวง
ตราไปรษณียากรชุดเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา เป็นสแตมป์เจ็ดเหลี่ยมดวงแรกของโลก
ก่อนหน้านี้ปรายศนีย์ไทยยังได้จัดทำสแตมชุดหนึ่งเดียวในโลก เก้าสิบเก้า ล้านถวายท้ายองค์ราชัน
จัดพิมพ์ด้วยเทคนิคพิเศษเพื่อสร้างคุณค่าให้ดวงตราไปรษณียากร
ทำชุดที่ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนั่นก็คือเก้าสิบเก้าล้านถวายไทยองค์ราชัน
เพราะว่าเป็นสแตมที่เรียกว่าทุกคนจะไม่ซ้ำกันนะคะแต่ละชุด
มีเรื่องเทคนิคของการออกแบบ มีเรื่องของการนำเอาสแตมป์ชุดแรกในสมัยรัชกาลของพระองค์มาเป็นแผ่นพรูฟพิเศษ
อดีตผู้บริหารปรายศนีย์ไทยในฐานะผู้จัดสร้างดวงตราปรายศนียกรเล่าว่า
ขั้นตอนการจัดสร้างสแตมไม่ใช่เรื่องง่ายต้องวางแผน
เพราะวัตถุประสงค์ที่ต้องการนำเสนอจะต้องบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ครบในสแตมดวงเดียว
ต้องรวบรวมพระราชกรณียกิจให้สมบูรณ์ซึ่งใช้ระยะเวลานานพอสมควร
ที่ประทับใจก็คือฉลองสิริราชสมบัติครบหกสิบพรรษาด้วยเรื่องราวที่มากมาย
ก็คือชุดฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ พรรษา หกสิบ ปีนะคะ
ที่ยิ้มแย้มพูดง่ายพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยนะคะว่าที่ยิ้มบ้าง
เพราะเห็นแต่พระพักตร์ที่เครียดเหลือเกินนะคะก็อยากจะเห็นอันนี้
ก็ไปเสาะแสวงหาภาพ เราก็ต้องไปหาคนที่เขาถ่ายภาพอันนี้
เป็นช่างภาพที่ติดตามพระองค์ในการที่เสด็จพระราชดำเนินไปในที่ต่างๆ
พระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ทรงงานในด้านต่างๆ โดยเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในทุกภูมิภาค
หนทุกแห่งบนพื้นแผ่นดินไทยที่รอยพระบาทประทับลง
ได้ทรงขจัดทุกข์ยากนำความผาสุกและทรงยกฐานะความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น
เช่นการแก้ปัญหาภัยแล้งด้วยฝนหลวง การปรับปรุงคุณภาพน้ำด้วยกังหันน้ำชัยพัฒนา
และพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้านการถ่ายภาพ ด้านการดนตรี ด้านจิตรกรรม ด้านงานช่าง และด้านวิทยุสื่อสาร
ก็ได้ถูกบันทึกลงบนดวงตราปริศนียกรให้ปวงชนชาวไทยได้ซึมซับและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้